มาดูเรื่องนี้ครับเขาแชร์กันเยอะเลยนะครับกรณีที่ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงจนสลบข้างถนนแล้วก็พยายามเอาเขาขึ้นรถทุลักทุเลนะครับกว่าจะขึ้นรถได้นะตอนนี้ญาติยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ก็พาขึ้นรถยากแล้วล่ะก็พี่ทำเขาซะหมดสภาพแล้วอะหมดสติแล้วอะ เหตุการณ์นี้นะครับถูกบันทึกไว้โดยพลเมืองดีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งทั้งลากกึ่งลากกึ่งอุ้มอะผู้หญิงคนนี้จะขึ้นรถให้ได้แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ไม่รู้สึกตัวแล้วมันก็เลยทุลักทุเลอย่างที่เห็น
จากนั้น ผู้ชายคนนี้นะก็ขับรถเก๋งคันนี้ออกไปเหตุเกิดช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาจังหวัดอ่างทอง
คุณเลิฟฮะระวีการนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรานี่แหละลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง คือจุดนี้อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับอยู่ริมถนนหญ้าขึ้นรกทีเดียวบ้านคนไม่มีแม้แต่หลังเดียวนี่ตรงนี้ นะฮะ จากนั้นทีมข่าวนะครับ
ได้ไปพบกับนายธนกฤษแช่มช้อยนะครับเป็นพลเมืองดี
ที่บันทึกคลิปนี้ไว้ได้นี่พี่ที่เขาใส่เสื้อกล้ามเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่าเขาตอนนั้นเพิ่งออกจากปั๊ม
จะไปไหว้พระที่วัดม่วงแต่สังเกตเห็นรถคันข้างหน้าเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีผู้ชายมีผู้หญิงทะเลาะกันนะครับ
แล้วโอ้โหใช้ความรุนแรงเลยล่ะพี่เขาเล่า
นะครับก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
คือเขารับไม่ได้เห็นพฤติกรรมแล้วเขารับไม่ได้เลย
ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้คิดเรื่องสามีภรรยา

เจอเขากำลังยกผู้หญิงลอยขึ้นมา
เขาก็ไม่สนใจเรานะเราก็ยกมือถือไทย
ผมก็กลัวไม่ได้ออกในรถผมก็โบกรถคันข้างให้เขาจอด
มันก็มีพลิกอัพจอดด้านหน้าคัน

แล้วก็ผมก็โบกอีกไม่มีใครจอด
ใจเราจะไปช่วยใช่ไหม จะไปช่วย

ปวดหัวมากเมื่อวานก็มีเด็กด้วย
กลัวหลายอย่างกลัวโควิดก็กลัว

ไปที่บ้านของผู้หญิงผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ทราบชื่อว่านางสาวแจ่มฮะ
บ้านอยู่หมู่สี่ตะบนสรรเจ้าโรงทอง

เราไปคุยกับน้องสาวของนางสาวแจ่ม
เธอเล่าบอกว่าพี่สาวเนี่ยเลิกกับสามีไปหลายปีแล้วนะ
จนมารู้ว่ามารู้จักกับนายใหญ่
มารู้จักกันทางไหนทางโซเชียลมีเดีย
แล้วคบหากันได้สักสี่ห้าเดือนครับ

ทั้งคู่เนี่ยอาศัยอยู่แต่ห้องนอนด้านล่างของตัวบ้าน
ซึ่งภายในนั้นมีเพียงที่นอนปิ๊กนิก
มีพัดลมมีเสื้อผ้าและมีเครื่องแต่งหน้าอยู่ข้างใน

ที่ผ่านมานายใหญ่ไม่เคยมีพฤติกรรมตบตี
หรือทำร้ายพี่สาวนะไม่เคยเห็นไม่เคยเลย
แต่หากจะทะเลาะมีปากเสียงมันมีนะฮะ
ผัวเมียทะเลาะกันประจำยอมรับว่า
พอเห็นคลิปโอ้โหทำไมมันแรงขนาดนี้ นะครับ
ทำให้คนในครอบครัวรับไม่ได้ครับ
ต้องไปแจ้งความเอาผิดกับนายใหญ่แล้ว
แล้วเมื่อคืนก็ยังเจอพี่สาวอยู่
โอ้โหเธอนะสภาพนะ
ใบหน้าลำตัวนะครับ
คือดูดูไม่ได้อะนะฮะ
แต่ยังไม่ทันจะได้พูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ

ต่อมาผู้สื่อข่าวนะครับไปพบกับลูกสาวของนางสาวแจ่ม
ก็เล่าบอกว่าโอ้โหพอเห็นคลิปนะพี่เอ้ย
เห็นแล้วโมโหต้องไปแจ้งความเอาผิดนายใหญ่ให้ได้

ฐานทะเลาะวิวาสเสียค่าปรับไปห้าร้อยแล้ว
แม่ก็บอกกับเธอบอกว่าไม่ติดใจลูกไม่ติดใจ
แล้วก็เปิดข้อความแชทที่นายใหญ่ส่งมาให้ระบุว่า
ที่ต้องออกไปรับแม่มาเพราะกลัวว่าแม่จะออกไปกับเพื่อน
แล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วจะปิดโทรศัพท์นะ
จากนั้นลูกสาวเนี่ยก็ต่อสายโทรศัพท์ให้ทีมข่าวคุยกับแม่ฮะ

โดยนางสาวแจ่มเล่าแบบนี้บอกว่าใหญ่เนี่ยเขามาขอโทษ
มาขอโทษและปรับความเข้าใจดีกันแล้วนะ
ส่วนสาเหตุสาเหตุที่เธอถูกทำร้ายขนาดนั้น
เพราะทะเลาะกันเรื่องหากระเป๋าเงินไม่เจอ
แล้วเธอเนี่ยก็ชกสามีไปก่อนครั้งหนึ่ง
จนสามีโมโหก็เลยเกิดเหตุอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ตอนนี้เธอขอออกจากบ้านไปอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งนะ
ฝากบอกครอบครัวด้วยนะนักข่าวนะว่าไม่ต้องห่วงเธอครับ
มันเป็นปมปัญหาจากเรื่องอะไรคะคุณแม่

หาสตังค์ไม่เจอกระเป๋าสตังค์มันหลายมันหลายชิ้นจัดอะ

ก็คือทะเลาะกันในรถแล้วก็เปิดประตูลงมา
เขาเดินมาก็ไปต่อยเขาก่อน